ก่อนที่จะพูดเรื่องที่คุณบุ๊กว่า
แล้วก็มีนักดนตรีนักร้องอีกเยอะเลยครับดังทั้งนั้น
คนพวกนี้ศิลปินเหล่านี้เขาไปร้องฟรีครับ
จริงแล้วค่าตัวแต่ละคนเนี่ย แพงทั้งนั้นนะครับ
แต่เขาพร้อมใจกันไป ไปแสดงน้ำใจให้กับคนโคราช
นี่จะแสดงให้เห็นว่าในยามที่คนไทยเดือดร้อน
ศิลปินที่เขาได้รับการอุ้มชูมาจากคนไทย
เขาก็ไปคืนความสุขให้กับประชาชน
เรื่องดีๆมีเยอะเลยครับจากโคราชคราวนี้
วิกฤตเป็นโอกาส คนโคราชสามัคคีกัน
จะเห็นเลยครับในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
การฟื้นฟูจิตใจซึ่งกันและกัน
ห้างเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดใครต่อใครคิดกันตอนนั้นว่าแย่แล้ว
แต่ที่ไหนได้ครับคนโคราช ไปเที่ยวไปชมไปกินไปช็อป
แสดงออกถึงการไปให้กำลังใจ
ร้านค้า ห้างอื่นที่เป็นคู่แข่งก็ไปให้กำลังใจกัน
เยอะเลยครับเป็นสัญลักษณ์ที่ว่านี่คือ หลังจากวิกฤต
เรื่องเหล่านี้ก็กลายเป็นเรื่องดี
ทางราชการเองในการที่จะเอาเงินไปเยียวยา
รวดเร็วมากครับคราวนี้ ได้เยอะแล้วก็รวดเร็ว
ไม่ช้าเหมือนแต่ก่อนแล้วตรวจหลักฐานกันเร็วจ่ายเงินเลย
นี่ก็อีกไม่กี่วันนี้นายกรัฐมนตรีคงจะคงจะไปจ่ายเงินเอง
ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ ก็มีน้ำใจ
ผมดูในข่าวแล้วครอบครัวพ่อแม่ลูกสามคน
เมื่อพ่อแม่ลูกสามคนไม่อยู่แล้ว
เงินที่ได้มาญาติพี่น้องก็เอาไปทำบุญบริจาคให้โรงพยาบาล
เห็นสิ่งดีเหล่านี้แล้ว นี่แปลว่าเออ หลังวิกฤตคนไทยเราเป็นอย่างนี้
มีเรื่องดีงามเกิดขึ้นมากมายที่โคราชในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ผมคิดว่านี่คือวิกฤตที่เป็นโอกาส เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นเป็นความสวยงามเป็นน้ำใจ
มีเรื่องมากมายจริงครับเอาล่ะทีนี้มาถึงเรื่องที่คุณบุ๊กได้เกริ่นไป
นาฬิกาวันนี้ ดูในข่าวคือวันที่ผบ.ทบ.จะลงนามกับกระทรวงการคลัง
ลงนามเรื่องอะไรครับ ลงนามในโครงการจัดสวัสดิการในเชิงธุรกิจของกองทัพบก
เช่นอาคารรับรองมีการดำเนินการที่คล้ายกับโรงแรมสนามกอล์ฟสนามมวย ให้เข้าสู่ระดับมาตรฐานตามกฎหมาย
เขาจะลงนามกันที่อาคารศรีสิทธิสงคราม ภายในกองบัญชาการทหารบกถนนราชดำเนิน
นี่คือจุดเริ่มต้นที่เสแดงแถลงไว้วันก่อน เมื่อวันศุกร์โน้น ว่าวันที่สิบเจ็ดเนี่ย ก็จะมีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้น
อันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นปฏิรูปกองทัพว่าด้วยรายได้ ของกองทัพ กองทัพได้รายได้อะไรมาจากไหนจากนี้ไปถ้าลงนามกันแล้วเนี่ยกองทัพจะส่งไปที่กระทรวงการคลัง
กระทรวงการคลังก็จะพิจารณาสัดส่วนในการที่จะคืนมาให้กองทัพ พอคืนกลับมาให้กองทัพแล้วกองทัพบกจะนำเข้ากองทุนสวัสดิการนี่มีระเบียบแบบแผนชัดเจนเลยครับ
รายได้ที่เห็นเห็น ที่ว่านี้ คือรายได้ที่ที่ได้อ่านให้ฟังไปเมื่อสักครู่เช่น รายได้จากการให้เช่าที่ดินเชิงพาณิชย์ สวัสดิการบ้านพักรีสอร์ทสนามกอล์ฟทั้งหลาย รายได้จากสถานีวิทยุ กองทัพบกเนี่ยมีคลื่นสถานีวิทยุไว้ในความความครอบครองเยอะนะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้บริษัทเอกชนเนี่ยไปเช่าคลื่นความถี่
ของสถานีนี้มาดำเนินการในเชิงพาณิชย์ รายได้เยอะครับ เขาก็แบ่งปันไปให้กองทัพบก
รายได้จากสถานีโทรทัศน์ รายได้จากเรื่องโน้นเรื่องนี้หลายเรื่อง เป็นรายได้มหาศาลนะครับ
แล้วเป็นรายได้นอกงบประมาณ นอกงบประมาณแปลว่าไม่ได้บรรจุอยู่ในงบประมาณ ที่
เยอะนะครับ ที่ผ่านมา เมื่อไม่นำเข้าคลัง
เราไม่รู้ครับว่าการใช้ไปทางไหน หน่วยงานตรวจสอบทั้งหลาย
ตงสตงนี่ไปตรวจไม่ได้สภาผู้แทนราษฎรก็ไปตรวจ
การทองของกองทัพ ที่ประชาชนเนี่ย เขาเขามีความรู้สึกว่า
เออเขาอยากเห็นความโปร่งใสนะ แล้วยังรวมถึง สิ่งที่จะ
เกิดขึ้นตามมาคือ ระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างอาวุธที่ผบ.
ทบบอกวันก่อนว่าต่อไปนี้ จะมีระเบียบที่ชัดเจนมากขึ้น
เพราะมีฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นที่กล่าวหานินทาว่าการ
จัดซื้ออาวุธในกองทัพเนี่ย มีเงินทอนกัน มีรายได้มีเงิน
ทอนมีเปอร์เซ็นต์ซื้อมากได้มากซื้อน้อยได้น้อย ฉะนั้นเราจะ
ได้ยินข่าวเหล่านี้มาเป็นระยะระยะ ต่อไปนี้ถ้าจัดระเบียบ
ตรงนี้ได้เนี่ยก็จะทำให้สังคมสบายใจขึ้นเอาละซื้อได้อาวุธ
มีความจำเป็นต้องซื้อ แต่ว่าภาษีประชาชนไม่ควรจะเป็น
เงินทอนไม่ควรจะได้เปอร์เซ็นต์ให้กับฝ่ายที่จัดซื้อจัดจ้าง
หรือคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง อันนี้ถ้าทำตรงนี้ได้เนี่ย
ถือว่าเป็นการปฏิรูปกองทัพในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้และ
ผลประโยชน์ ปัญหาก็คือว่า ผบ.ทบ.คนนี้ จะมีอายุราชการ
อยู่อีกเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนที่จะถึงเดือนกันยายนเนี่ยท่านจะทำ
อะไรได้มากน้อยแค่ไหนเพื่อให้รูปนี้เรื่องนี้อยู่ในร่องใน
อยหนึ่งสอง ผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่ที่จะมาต่อจากพลเอกอภิรัชต์
หรือเสแดงเนี่ยที่ว่าเนี่ย จะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ไหม
เพราะถ้าเริ่มต้นกันไว้ดีแล้วไม่ต่อเนื่องพอไปสักพักหนึ่ง
ก็กลับไปสู่เรื่องเก่าอันนี้เรียกว่าเสียของเสียความรู้สึก
นี่คือเรื่องที่ประชาชนจับตามอง ทีนี้ อีกประเด็นหนึ่ง ทหารที่
เกษียณอายุราชการแล้ว ควรจะต้องย้ายออกจากบ้านหลวงออกจาก
กองทัพออกจากบ้านพักที่พลเอกอภิรัชต์ว่าคราวที่แล้ว คนก็จ้องดู
เพราะอยู่กันมานานแล้ว อยู่กันมานานแต่ไหนแต่ไร ต่อ
เติมตบแต่งใหญ่โต เอ๊ะ เอาเข้าจริงปรากฏว่ามีข้อยก
เว้นครับ ข้อยกเว้นก็คือว่า นายทหารที่เกษียณเหล่านั้นใครที่ทำผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติเช่น เป็นนายกเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นสว.
จะได้รับการยกเว้นปรากฏว่า พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตร พลเอกอนุพงศ์อยู่ในเข้าข่ายที่ว่าได้ทำความดีฉะนั้นอยู่ต่อได้อ่าอยู่ต่อได้ส่วนบิ๊กบัง บิ๊กโด่งเนี่ย
คุณอุดมเดชเนี่ย พลเอกสนธิ ท่านย้ายออกไปก่อนแล้วไปไปมามาเรื่องนี้เอ้าหวยไปออกที่พลโทพงศกรรอดชมพูรองหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ครับ มีคนไปขุดไปคุยมาว่าอะ ท่านเกษียณไปตั้งหลายปีแล้วนี่ ยังย้ายยังยังอยู่ในบ้าน บ้านหลวง ยังอยู่ในค่ายทหารอยู่อ้าว ตอนนี้พลโทพงศกรอยู่ต่างประเทศ แจ้งข่าว
มาบอกว่ากำลังเตรียมย้ายอยู่แล้วแต่เพื่อตัดไฟในต้นลมขอลาออกจากกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ คุณช่อพรรณิกาก็รีบแถลงเลยว่า เรื่องนี้ ให้เป็นไปตามข้อเท็จจริงคือหมายถึงว่า ก็ ก็ให้รีบไปย้ายออกเพราะว่า เรื่องนี้พรรคอนาคตใหม่เขาเขาเดินหน้ามาตลอด
ฉะนั้น การเรื่องการจัดระเบียบแบบนี้กำลังจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ส่วนการนำทหารเกณฑ์มา มาเป็นนายทหารรับใช้เนี่ย มีมีคนส่งเข้ามาในในรายการเนี้ยเยอะครับว่าไหนๆก็ไหนๆเอาซะด้วยนะ การเอาทหารเกณฑ์มารับใช้โดยเฉพาะนายทหารที่เกษียณไปตั้งนานแล้ว แต่ยังมีโควต้าที่ลูกน้องเขาเกรงใจอยู่

จ่ายให้ทหารเกณฑ์ก็เป็นเงินภาษีประชาชนฉะนั้นวันนี้ก็จะย้ำมาถึงผู้บัญชาการทหารบกว่ามีหลายเรื่องที่ต้องทำ และต้องทำให้จริงคนกำลังจับตาอยู่ คนกำลังมองอยู่ว่าที่ประกาศออกไปนั้นเนี่ย ต้องทำให้ได้ อย่างน้อยก็ ท่านก็เสียน้ำตาไปหลายหยด ถ้าเรื่องทั้งหมดที่กำลังดำเนินการและลงนามกันในวันนี้เกิดขึ้นจริง
ครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ